บอกว่าพึ่งถ้ามาทำรังที่บ้านเนี่ยจะให้โชคให้ลาบ
ตกลงเพิ่งทำหรือว่าทำนานแล้ว
พึ่งก็เพิ่งมาทำ
เพิ่งมาทำเพิ่งมาทำรัง

ก็เพิ่งมาทำไงแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็ทำนานแล้ว
นี่ไงงงแล้วใช่ไหม
อยากจะให้ดูเหลือเกินพวกพึ่งที่มาทำรัง
มาทำรังในที่ที่แบบว่าไม่น่าเชื่อ
จะมาทำรังตรงนี้ได้ครับ

โอเคให้พึ่งขับแล้วเราก็นั่งไป
บ้าเหรอพึ่งที่ไหนขับมอเตอร์ไซค์ได้

มันคงจะอยากขับแหละ
เป็นพึ่งสายแว้นเหรอ ยังไงอะแล้วมันมาทำ
งตรงแฮนด์มอเตอร์ไซค์เหรอ นั่นน่ะสิครับตกอกตกใจครับเห็นแล้วเนี่ยนะแหมงงจริง
บอกมีคนมาดูตั้งสองล้านแปดเลยนะเกือบเกือบสามล้านอะเฮ้ยแค่นี้เองเหรอ
แค่เพิ่งมาทำรังตรงแฮนด์เนี่ยนะคนดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะกว่าคนดูตลอดข่าวอีก นั่นน่ะสิ มันแปล

หรือว่ายังไงเราต้องมีพึ่งมาทำรังที่หน้าคุณชนะไหม
ก็ดีเหมือนกันมาทำรังเผื่อจะมีโชคมีลาบ
แต่จะเล่าให้ฟังว่ามีคนมาคอมเมนต์เยอะ
บอกว่ารอดูป้ายทะเบียนรถอยู่นะ
เออบางคนก็มาเม้นขำ
นี่นี่มาคอมมงคอมเมนต์กัน

เดี๋ยวนะขับมอไซค์ข้างเดียว

บางคนมาแบบรักโลกคอมเมนต์ว่า
มันสะท้อนให้เห็นว่าเราควรปลูกต้นไม้เยอะ
ตัดต้นไม้ให้น้อยลงเพราะพึ่งไม่มีที่จะอยู่แล้วครับ

ถ้าโดนพึ่งต่อยเนี่ยมันน่ากลัวนะ

ท้าทายพึ่งขนาดนี้คุณไม่แพ้พึ่ง

พึ่งเนี่ยต่อยแล้วไม่น่ากลัว

ตกงอน
ดิฉันคิดว่าไม่ใช่พึ่งงอนแล้วง้อยังไง
เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าให้ฟัง